คุณเต้สสเต้พี่เต้มงคลกิจสุขสินทรานนท์

หัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัยซึ่งอยู่แถวพระรามเจ็ดอยู่แล้ว

แล้วก็ไปช่วยค้นหาหรือวันที่ไปเจอศพคุณแตงโมก็ช่วยอยู่ตลอดเนี่ยนะครับ
คงต้องประสานเพื่อขอดูกล้องในท่าเรือเทเวศนะครับ

ออกจากท่าเรือเทเวศขับผ่านแถวนั้นแล้วเหมือนกับมีคนเนี่ยตกลงจากเรือ
ลงไปในน้ำสามทุ่มกว่าของคืนวันเกิดเหตุยี่สิบสี่กุมภาพันธ์

เขาบอกเรือลำนี้ใช่น่าจะใช่เรือโคบอลลำนั้นเลย

แล้วภาพที่เหมือนกับมีคนตกลงไปเขาแล้วพยายามโอ้โหดูกันหน้าดูเลยเนี่ย

ปรากฏว่าสสเต้ไปถึงเนี่ยสสเต้บอกก็เห็นนี่แหละ
เห็นดูจากข่าวเนี่ยดูจากไทยรัฐนิวโชว์เห็นจากโลกโซเชียลเนี่ย
แม่ความจริงก็รู้สึกว่าเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง

แต่ถ้ามันจะเป็นหลักฐานสำนวนคดีเนี่ยแล้วเป็นหลักฐานสำคัญของตำรวจมันก็ต้องเอาให้ชัดก็เลยติดต่อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมแล้วขอมาดูเลย เพราะว่าตรวจสอบพิกัดแล้วแถวนั้นเนี่ยมันจะ
กล้องเอกชนอยู่ด้วยสองตัว มีกล้องของท่าเรือเทเวศอยู่ด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ ก็เลยมาดูสามตัวเนี่ยที่มาดูเนี่ย
พบว่าสองตัวเนี่ยอาจไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ส่วนสำคัญที่มาดูตรงนี้เนี่ยพบว่ามันมีหลักฐานที่เหมือนกับเกิดขึ้นจริงนะครับ
คุณมงคลกิจบอกว่าทั้งตัวเองและเจ้าหน้าที่เห็นเป็นภาพเดียวกันหมดว่าเป็นเรื่องจริง
แล้วสามารถจับผิดลักษณะของเรือได้ด้วยหลังจากที่มีคนตกลงไปแล้วเนี่ย
เพราะว่าวันนี้เนี่ยมาตรวจสอบที่ห้องคอนโทรเนี่ยมีการตรวจสอบช่วยกันซูมขยาย
ทำให้ช้าลงเนี่ยขยายจนแบบเห็นวัตถุบางสิ่งบางอย่างเป็นเงาตกน้ำคล้ายกับถูกเหวี่ยงออกมาเนี่ย
เรือลำนี้เนี่ยหลังจากที่ตกลงไปแล้วเรือคล้ายกับหันลำกลับ
คล้ายกับจะมาเช็คว่าที่ตกลงไปเนี่ยจะโผล่ขึ้นมาหรือเปล่า
จนผ่านไปเจ็ดแปดนาทีเรือถึงวนกลับไปที่พระรามเจ็ด
เพราะฉะนั้นในมุมของคุณมงคลกิจนะครับบอกว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นพนักงานสอบสวนนะ
จะคิดเลยว่าสิ่งที่โยนลงไปเนี่ยเป็นมนุษย์
แต่จะเป็นมนุษย์ที่ไม่มีชีวิตตั้งแต่แรกหรือมนุษย์ที่สลบไปแล้ว
ซึ่งมนุษย์คนนั้นต้องมีการบาดเจ็บแล้วพลัดตกเรือไป
เพราะถ้าไม่บาดเจ็บต้องโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำแน่นอน
ทำให้เป็นข้อสันนิษฐานว่าจะต้องมีการฆาตกรรมเกิดขึ้นที่ท่าน้ำ
ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าเป็นมนุษย์อย่างแน่นอนที่ตกลงไปจากเรือลำนั้น
ตามเวลาในกล้องที่สามารถบันทึกเอาไว้ได้
ดูสังเกตแล้วว่าน้ำเนี่ยมีใครไหว้ขึ้นมาไหมไม่มี
ก็แสดงว่าสิ่งที่โยนลงไปถ้าเป็นมนุษย์ ก็แสดงว่าเป็นมนุษย์ที่ไม่มีชีวิตแต่แต่แรก
หรือมนุษย์ที่สลบไปแล้ว ถูกป่ะถ้ามนุษย์ที่สลบไปแล้วพอตกน้ำปุ๊บ
ก็จะตื่นตอนที่อยู่ใต้น้ำถูกไหมเพราะหายใจไม่ออก ก็อาจจะกระเสือกกระสนนู่นนี่นั่น
แสดงว่ามนุษย์คนนั้นจะต้องมีการบาดเจ็บ เพราะถ้าไม่บาดเจ็บต้องโผล่ขึ้นมา
ถูกป่ะต้องโผล่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อสันนิษฐานถ้าผมเป็นหัวหน้าพนักงานสอบสวน
ก็ต้องตั้งสันนิษฐานว่า เกิดการเกิดการฆาตกรรมขึ้น บริเวณท่าน้ำท่าเรือเทเวศ
นี่นะคะแต่คลิปเดียวกันนี้ภาพจากกล้องวงจรปิดที่ท่าเรือเทเวศภาพนี้
มีผู้เชี่ยวชาญเรื่องเรือออกมาอธิบายว่าไม่ใช่คนตกน้ำนะคะคุณภาคภูมิคุณผู้ชมค่ะ
นายกิติพัฒนาสนธิราชผู้เชี่ยวชาญเรื่องเรือบอกว่ามันเกิดจากแสงไฟตกกระทบกับคลื่นน้ำ
แสงเหรอ เกิดการหักเหของแสงทำให้เห็นเหมือนเป็นรูปอะไรสักอย่าง
และสำคัญมากก็คือถ้าดูไทม์ไลน์ตรงจุดนี้ค่ะดูช่วงเวลาเนี่ยนะ
กลุ่มของคุณแตงโมยังไปไม่ถึงสะพานพระรามแปดที่เขาถ่ายรูปกันเลย
ตรงนี้สามทุ่มกว่า ใช่ดังนั้นเป็นไปไม่ได้ที่จะตกเรือตั้งแต่ช่วงเวลาดังกล่าวอะค่ะ
มันจะเป็นแสงไฟ แล้วมันจะมีคลื่นข้างหลังเรือหน่อยหนึ่ง
มันก็เลยแสงไฟเนี่ยมันจะหักเห มันก็จะทำให้เป็นรูปอะไรสักอย่าง
น้องน้องดูแสงไฟกับ แล้วก็ไทม์ไลน์ที่เขาถ่ายรูปจบเลย
นี่นะคะผู้ เชี่ยวชาญเรื่องเรือบอกแบบนี้แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยว่า ครับ
ถ้ามีคนตกเรือจากทางด้านหลังด้วยความเร็วของเรือที่กำลังวิ่งอยู่เนี่ย
น้ำก็จะดันออกไป ผลักเรือออกไปด้านหน้าครับ
คนก็จะถูกดีดไปทางด้านหลัง
จะไม่สามารถดูดเข้าไปข้างใต้ได้ครับอืมนี่นะคะ
เหมือนภาพที่คุณไก๊ผู้สื่อข่าวเราก็จำลอง
ใช่น่าจะเป็นลักษณะประมาณนั้นนะคะ ครับ